อายุเจ็ดขวบเท่านั้นค่ะเธอกำลังเล่นรถของเล่น
รถบังคับวิทยุอะค่ะเล่นไปเล่นมากำลังเพลินเชียว
ปรากฏว่าน้องผู้ชายอายุหกขวบขี่จักรยานมาเหยียบรถของเธอ
กลายเป็นเรื่องเป็นประเด็นเพราะว่าคุณพ่อของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบอะค่ะ
ตบหน้าเด็กชายวัยหกขวบล่าสุดคือฝั่งคุณพ่อของน้องอายุเจ็ดขวบ
ผู้หญิงเนี่ยนะคะขอไกล่เกลี่ยกับฝ่ายที่โดนตบแต่ฝ่ายที่โดนตบบอกว่ายังใจเย็นๆ
ยังไม่ไกลเกลี่ยอะไรใดทั้งสิ้นเดี๋ยวจะเอาตัวน้องเนี่ย
น้องผู้ชายอายุหกขวบคุณเห็นไหมเป็นรอยมือรอยนิ้วแบบนี้ค่ะ
ที่ข้างแก้มเดี๋ยวจะเอาตัวน้องคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ไปตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลให้คุณหมอเขียนความเห็นมาก่อน
คือตอนนี้ก็ยังไม่แน่หรอกนะคะว่าจะดำเนินคดีอะไรหรือไม่อย่างไร
แต่ที่แน่ยังไม่มีการไกล่เกลี่ยใดทั้งสิ้นค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะ
รอยแดงเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นแบบนี้นะนี่เบลอแล้วนะ
ยังเห็นชัดขนาดนี้แสดงว่าแรงเหมือนกัน
ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
โดยเฉพาะจุดเกิดเหตุจุดนี้แหละค่ะที่ทำการอบตจักรี
เราไปพูดคุยกับฝ่ายแรกก่อนฝ่ายน้องผู้หญิงอายุเจ็ดขวบ
เจ้าของรถของเล่นรถวิทยุบังคับคันนี้คันนี้
คันเกิดเหตุคันนี้แหละค่ะน้องผู้หญิงอายุเจ็ดขวบ
เล่าให้ฟังก็ผ้าขาวนะเด็กเนอะน้องเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะนำรถไปเล่นที่ลานหน้าอบตที่คุณพ่อของน้องทำงานอยู่
แต่ปรากฏว่าถูกเด็กชายอายุหกขวบจู่ก็ปั่นจักรยานมา
เลยนะมาเหยียบจนรถของเล่นของน้องเนี่ยพัง
อันนี้ไงเหยียบแบบนี้นะ รถพังแล้วอะทำไงอะ
เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบก็เลยถามกลับไปที่น้องผู้ชายวัยหกขวบที่ปั่นจักรยาน
เหยียบรถของเล่นของเธอถามว่าแล้วจะชดใช้ยังไง
นี่คือคำถามจากเด็กผู้หญิงวัยเจ็ดขวบ หลังจากที่สิ้นเสียงของน้องผู้หญิงถาม
เสร็จปุ๊บพ่อของน้องเดินออกมาดูเลยค่ะเดินออกมาจากอบต.
แล้วเดินมาดูเสร็จปุ๊บตอนแรกก็สั่งสอนน้องผู้ชายอายุหกขวบ
แต่จุดพีคจุดที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณพ่อของน้อง
ผู้หญิงวัยเจ็ดขวบตบหน้าเด็กผู้ชายเนี่ยก็เพราะว่าเด็กผู้ชายเหมือนไม่สำนึก
พอไม่สำนึกไม่ฟังคำสั่งสอนไม่ว่าแลบลิ้นปริ้นตาใส่พ่อของเธอ
อันนี้เด็กเจ็ดขวบเล่าให้ฟังพ่อก็เลยเอาละค่ะ
เงื้อมือตบไปที่หน้าเลยนะคะฟังเสียงน้องอายุเจ็ดขวบหน่อยค่ะ
เขาอะปั่นจักรยานอยู่เขาก็บอกพี่หนูขอเล่นบ้าง
หนูก็บอกว่ากิจอย่าเพิ่งพี่พี่เล่นได้แค่หนึ่งรอบเอง
ครั้งนี้ก็สองรอบแล้วน้องกิจเขาก็ ขับรถไล่ตามเลย
เพราะรถน้องอะรถน้องเขาไม่มีแบกไง
พอหนูได้สองรอบแล้วหนูก็หยุดหนูจะปิดเครื่อง
หนูก็จะก้มไปหยิบน้องใช้ขาเบรกแล้วก็ไปเหยียบเลย
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของน้องอะเนอะ ค่ะน้องผู้ชายเนี่ยมาขอเล่น
มาขอเล่นกับน้องผู้หญิงแต่น้องผู้หญิงนี่บอกว่า
หนูเล่นได้รอบเดียวเองให้หนูเล่นอีกสักรอบก่อนนะ
เด็กผู้ชายเนี่ยไม่รอเลยก็เลยขี่จักรยานปั่นจักรยานทับรถไปเลย
แล้วรถวิทยุบังคับเนี่ยน้องอยากได้มานานแล้ว
กว่าคุณพ่อของน้องจะซื้อให้เนี่ยนะน้องก็เพิ่งได้เล่นนะคะ
อ่าทีนี้ถามฝากฝั่งของน้องผู้หญิงไปแล้วถามคนเจ็บ
เด็กชายวัยหกขวบกันหน่อยก็น้องเองก็ยอมรับนะคะ
ว่าเป็นคนปั่นจักรยานไปเหยียบรถวิทยุบังคับจริง
จนกระทั่งมาโดนตบแบบนี้แหละค่ะแต่ตอนกลับบ้านเนี่ย
ไม่ยอมบอกพ่อแม่จริงหรอกนะว่าโดนตบมาบอกว่าจักรยานล้ม
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะโดนต่อว่าเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงน้องกันหน่อยค่ะ เขาเลื่อนรถบังคับอยู่
แล้วหนูไม่เห็นถอยหลังไปเหยียบ แล้วหลังนั้นพี่รัฐก็เดินมาตบ
เลย ตบกี่ทีครับ สองตบหน้าแล้วก็ตบหัว
คุณผู้ชมถามเด็กไปแล้วถามผู้ใหญ่บ้าง
พ่อของเด็กชายที่ถูกตบบอกว่ายังไง
บอกว่าคือส่วนตัวนะ
คิดว่าไอ้ลักษณะการกระทำของนี้แบบนี้
ของเจ้าหน้าที่อบตแล้วก็เป็นพ่อของน้องเจ็ดขวบเนี่ย
คิดว่าทำเกินกว่าเหตุแต่ลึกแล้วก็อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี
แต่ติดอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าญาติทางฝ่ายแม่ของลูกชายเนี่ยไม่ยอม
ไม่ยอมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอค่ะรอว่าจะตกลงกันยังไงอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่พ่อของเด็กหญิงนะคะยอมรับบอกว่าที่ทำลงไป
เพราะว่าบันดาลโทษะแล้วก็สำนึกผิดอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ
แค่อยากจะสั่งสอนเด็กชายแล้วก็ยอมชดใช้ทุกอย่างให้นะคะ
ตำรวจล่ะตำรวจว่าไงล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีนะคะเรียกทั้งสองฝ่ายไปเจรจากลายเกลี่ย
โอ้โหถึงสองครั้งสองคราค่ะแต่ว่าฝั่งครอบครัวของผู้เสียหาย
ก็คือฝั่งที่โดนตบเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่พร้อม
ไม่พร้อมที่จะไกลเกลี่ยตำรวจก็เลยบอกว่าเอาล่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวนัดใหม่อีกครั้งหนึ่งด้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เป็นคนกลางก็พยายามแล้วนะจะเป็นโซ่ทองคล้องกลาง
ให้ทั้งคู่สามารถจบลงได้ด้วยดีนะคะ
ก็ลองคุยกันดีดีนะ ใช่ค่ะแต่ว่าฝั่งของเด็กผู้ชายเนี่ย
ก็ยืนยันว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายก่อนละกันนะคะ